องหนองหินห่าวกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าของเพลงฮิตเอาผัวไปเทิร์น

คือแบบว่าเพลงนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่มันต้องมีจังหวะขึ้นมาในหัวใจคุณผู้ชมค่ะ
แต่ชีวิตจริงเนี่ยไม่ต้องไปเทิร์นสามีที่ไหนนะ
เพราะว่าชีวิตจริงหลัวรักหลัวหลงที่สุดคุณผู้ชม
เพราะเพิ่งแต่งงานไปปีก่อนค่ะแล้วก็ได้ข่าวว่าสามีอาจารย์เดชาสามีรักมากนะคะ
กิจการโรงงานผลิตเครื่องดนตรีอีสาน
แคนทั้งโหวตโปรงลางก็เตรียมส่งต่อให้คุณลำยองดูแล
แล้วก็รีสอร์ทของตัวเองที่จังหวัดมหาสารคามด้วย
ลำยองค่ะบอกกับเราว่าเธอตั้งเป้าในชีวิตนะบ้านปลายที่บ้านเกิดนี่แหละ
ตอนนี้ก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วขอปักหลักอยู่ที่นู่นแล้วกัน
ถ้ามีงานกรทมค่ะก็ค่อยบินมา
ส่วนรีสอร์ทบ้านไร่ไอดาวค่ะที่ทำไว้ก็ไม่คิดเพิ่มห้องพักนะคะ
เพราะว่าหลายคนทักว่าโอ้สามห้องอาจจะพอหรือเปล่า
ลำยองบอกว่าอยากทำแบบนี้แหละสบาย
สบายเหมือนเปิดให้แบบว่าเพื่อนพี่น้องเนี่ย
ในวงการก็ไปพักผ่อนไปใช้บริการกันได้

อยู่กันสองเผ่าเพื่อนก็อายุเยอะแล้ว

เป็นพี่สาวที่เหมือนเหมือนว่าเหมือนเราอยู่ตัวแล้ว

ค่ะก็ให้ลูกค้าไปตกปลาได้นะให้ลูกค้าเก็บบังหอย
สอนกุ้งของอาจารย์เดชาเพิ่นเพิ่นครอบครัว
เพิ่นเฮ็ดเครื่องดนตรีอีสานอยู่แล้วเป็นโรงงานใหญ่

เป็นแฟนกันยังไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่แต่งงานไปแล้วเรื่องสมบัติสมบงสมบัติเนี่ยต้องมีกันบ้าง